เจ้าหน้าที่สังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็ได้จู่โจมตรวจค้นเป้าหมายกลุ่มผู้มีอิทธิพลใน สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา
ส่วนที่จังหวัดปฐุมธานีก็ได้มีการบุกตรวจค้นบ้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกคา
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอีก สาม จุดด้วยกัน
โดยพันธุ์ตำรวจเอกสุชินอร่ามรณชิตพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิ
กองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ
ก็ได้ผนึกกำลังหลายฝ่ายตรวจค้นบ้านนายบุญเริ่มอรชุน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำลูกกาหมู่ สิบหก
เรียบคลองเจ็ดฝั่งตะวันออกอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
และพื้นที่ใกล้เคียงโดยรอบอีก สาม จุดบนพื้นที่จำนวน ห้า ไร่
การตรวจค้นครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่านายบุญเริ่มมีคดีจัดซื้อจัดจ้าง
หัวประมูลซื้อรถดูดโครนราคา สิบเจ็ด ล้านบาท
เบื้องต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ส่วนที่จังหวัดสงขลากำลังเจ้าหน้าที่สังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

นำหมายค้นของศาลจังหวัดสงขลาบุกเข้าตรวจค้นเป้าหมายรวม หก จุด
ใน สี่ อำเภอคือหาดใหญ่สถิงพระบางกล่ำแล้วก็สะเดา
หนึ่งในเป้าหมายหลักก็คือบ้านของนายบุญเวทบุญทองแก้ว
เป็นเจ้าพนักงานป่าไม้เนื้อที่กว่า สาม ไร่
ในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่
สามารถยึดปืนพกสั้นจุดสามแปดศูนย์จำนวนหนึ่งกระบอก
รถเก๋งห้าคันรถเบนท์อีกหนึ่งคัน
ไปตรวจสอบว่าเป็นรถที่ครอบครองโดยถูกกฎหมายหรือไม่
และจะเชิญนายบุญเวทมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ